การเมืองหลังจากนี้คงจะไม่มีวันหยุดแล้วล่ะ

วันนี้คุณรังสิมันโรมนะคะออกมาบอกบอกว่า

ก้าวไกลต้องได้ตำแหน่งประธานสภาค่ะ

จากที่ก่อนอันนี้บอกว่าจะต้องมีการหารือร่วมกัน

ถึงขั้นมีกลุ่มออกมาสนับสนุนให้แบบ
ถอนพักร่วมเลยไหมอะไรยังไง
ล่าสุดคุณรังสิมันโรมว่าที่สอสอแบบบัญชีรายชื่อ
และโฆษกพระเก้าไกลก็บอกนะคะว่า
ยังไงก้าวไกลก็ต้องทำหน้าที่ประธานสภา
แต่เชื่อว่าคงจะไม่ผิดใจกันกับพักเพื่อไทย
เพราะทั้งสองพักเนี่ยต่างเล็งเห็นเป้าหมายใหญ่
ที่จะเดินไปร่วมกันก็เลยคิดว่าคงจะเข้าใจกัน
ว่าในเรื่องของประธานสภา ยืนยันเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของประธานสภา ว่าสุดท้ายเนี่ยเรายืนยันว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเรายืนยันว่าพรรคก้าวไกลเราเราเรานั่งนะครับในเรื่องของประธานสภา แล้วก็ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า เหมือนกับที่เราพูดมาแล้วหลายรอบ
เราก็มีโปรเจคว่าถ้าเราเป็นประธานสภา

ดังนั้นมันก็คงเป็นกระบวนการที่จะต้องไปพูดคุย
ให้ เรียบร้อยซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า

ว่าในเรื่องของการเจรจาผลการเจรจาเป็นยังไง
แต่ก็ยืนยันนะครับว่าในเรื่องของประธานสภาตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเรายืนยันที่เราจะทำหน้าที่ในส่วนตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับ
คนก็เลยถามต่อว่าแล้วตอนนี้เนี่ยความคืบหน้า

กว่าจะไปถึงจุดที่ก้าวไกล
เพื่อไทยรวมถึงพักร่วมวางตั้งใจเอาไว้

แต่จะจบยังไงก็คงต้องดูวันโหวตนี่แหละ
เท่าที่ผมทราบก็พูดคุยได้ดีนะครับ

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะจบยังไงมันก็คงต้องไปดูผลโหวตนะครับ
แต่เท่าที่ผมทราบการพูดคุยกับสวกับผู้ที่จะมี ส่วน
ในการที่จะลงมตินะครับเพื่อปิดสวิตช์สองเจ็ดสองเนี่ย
ตอนนี้เรายังอยู่ในเส้นทางที่ มองว่ามันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ
ที่เราสามารถปิดสวิตช์สองจุดสองสำเร็จ
แต่เท่าที่ผมทราบสัญญาณบวกในเรื่องนี้
ส่วนที่หลายฝ่ายกังวลว่าสวอาจจะมีการเข้าชื่อเสนอยติ

เพราะคดีของคุณพิทาที่มันยังค้างคาอยู่เนี่ย
เรื่องนี้คุณรังสิมันโรมก็บอกว่า

อยากให้มองถึงเสียงประชาชนเป็นหลักไว้ก่อน ก็ยืนยันนะครับว่า จะจะเลื่อนจริงๆเหรอ คือเลื่อนไป เพื่ออะไร คือประชาชนไม่ได้อะไรจากจากตรงนั้นนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณพิธาเป็นนายก
แล้วมันมี ปมปัญหาอะไรมันก็ไปว่ากันทีหลังได้ ระหว่างนี้รออะไร ประชาชนได้อะไร นะครับผมคิดว่าใครก็ตามที่คิดเรื่องนี้ คุณมองประชาชนด้วยนะครับแล้วคุณดูด้วยว่าประชาชนเขากำลังรอคอยในเรื่องของการบริหารงานต่างๆนะครับ
ทางฝากฝั่งของคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

จะมีการประชุมระดมสมองแนวคิดคนรุ่นใหม่
ช่วยกันขับเคลื่อนพักนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้
แล้วก็เตรียมนัดประชุมว่าที่สอสอทั้งสามสิบหกคน
ติวเข้มเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับสภา
จริยธรรมสสและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
มีคนถามถึงนะคะว่าเอ๊ะเรื่องคดีของบิ๊กป้อม

คือสารปกครองสูงสุดมีการสั่งให้ปปชเปิดเผยรายงาน

เกี่ยวกับการไต่สวนคดีของพลเอกประวิทธิ
เรื่องการจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จ
กรณีที่ไม่ได้แสดงสำแดงทรัพย์สินเรื่องนาฬิกาที่ยืมเพื่อนมา

โดยสารปกครองสูงสุดให้เวลาปปชสิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันที่สารมีคำสั่งพิพากษานะคะ
นายนิวัชชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปชก็บอกว่า
เดี๋ยวขอรอดูคำพิพากษาสารปกครองสูงสุดก่อน
ว่าสั่งให้เปิดเผยอะไรยังไงบ้าง
แล้วจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.

ก็ยังไม่พบว่ามีการยื่นเข้ามาที่ปปช.
และไม่มีการประสานเข้ามาว่าจะขอขยายเวลาไหมนะคะ
ถ้าขยายเวลาถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้

แล้วก็ต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมด้วยว่า

เมื่อกกตประกาศรับรองสอสออย่างเป็นทางการ

เพราะว่าก็จะต้องเตรียมเปิดประชุมสภาด้วย